เรียกว่าหงายเงิบเหยียบล้อฟรีกันทั้งวงการ
คุณผู้ชมค่ะกับข่าวลืมมาริโอจันจิเลิกกัน

เมาส์ในละกงรายการกับพี่เช้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าคุณจันจิเนี่ยแฟนมาริโอไปถ่ายแบบกับไปทะกล
แล้วก็หลงระเริงใจละลายเออนะคะ

นู่นนั่นนี่เหมือนอยู่บนเตียงกันเลย

เพราะว่าผู้จัดการมาริโอพี่โชว์เนี่ยชอบบล็อกซะละเกิน
บล็อกจนก่อนหน้านี้เคนภูมิอยู่ด้วยไม่ได้
คือบอกว่าผู้จัดการมาริโออันนี้มีข่าวว่าไม่ชอบน้องจันจิ
ใช่นะคะรวมไปถึงนะคะที่บอกว่า
ตกลงมาริโอเป็นเหยื่อทางการตลาดหรือเปล่า
ที่พี่มดดำพูดเนี่ยเพื่อจะมาโปรโมทสินโค้งสินค้าอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ
ไปฟังทั้งหมดนะคะเรียกว่าเงิบจริงนะคะ
มาริโอไม่ได้เลิกจันจินะจ๊ะ
ผมเห็นมีข่าวออกมาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
ก็ผมว่ามันไม่รู้มายังไงเหมือนกันฮะ
แต่ว่าผมกับน้องก็คุยกันอยู่ปกติ
มันไม่ได้มีมูลความจริงเลยแล้วก็อยู่ดีมันก็มีอย่างนี้ขึ้นมา

ในข่าวคือไม่มีความจริงเลยเท่าที่เราอ่านใช่ไหมพี่โอ

แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันมากระทบอะไรผม
แล้วก็มันไม่ได้ทำอะไรให้ผมรู้สึกแบบ
ไม่สบายใจหรือเครียดเลยอะไรอย่างนี้มีแต่

หรือว่าแบบว่าอาจจะแบบกังวลเกี่ยวกับข่าวอะไรที่ขึ้นมา
แต่ผมก็บอกก็พยายามปลอบใจว่ามันไม่มีอะไรอะครับ

ไม่มีถ้าพี่มดโทรมาก็เห็นแล้วไม่มี
บอกได้เลยว่าก็ยังคบกันอยู่ครับ
ก็ยังยังไปมาหาสู่โทรหากันอยู่

แต่ผมก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้คำนั้น